ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีพฤศกความรักยังสดชื่นแจ่มใสเหมือนที่ผ่านมา
คนที่ยังมีปัญหารักค้างคาหัวใจจะเริ่มคลี่คลายลงได้
หากมีคนรักอยู่แล้วจะมีโอกาสใกล้ชิดยิ่งขึ้น
มีโอกาสจะพาคนรักไปเปิดตัวต่อญาติมิตร
สุขภาพให้ระวังอาการหน้ามืดตาลายเพราะอาจเมาสุราหรือพักผ่อนน้อยเกินไป
ระวังเกี่ยวกับอุบัติเหตุเกี่ยวกับการเดินทางหรือขับขี่โดยสารยานพาหนะ
การเงินได้รับผลจากงานที่ทำไว้ก่อนหน้านี้
แต่ก็มีรายจ่ายเพื่อแสดงออกถึงความกระตันยู
ธุรกิจต่างจะสำเร็จมีโอกาสได้โชคลาภจากผู้ใหญ่หรือเจ้านาย
การงานระวังมีปัญหาความขัดแย้งเกี่ยวกับเรื่องงานหรือกับเพื่อนร่วมงานหรือบริวาร

การเจรจาติดต่อต่อรองดีขึ้น ทำงานประเภทปิดทองหลังพระได้ผลดี
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์